อย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วกับ
แม่ค้าปากหวานเหลือเกิน

อยู่ที่ตลาดเซฟวันจังหวัดนครราชศรีมา

แม่ค้ายำหอยของลูกค้าอยู่ด้านนี้จ้ะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะโอกาสหน้าเชิญใหม่จ้ะ
สดีจ้าของพี่จ๋าได้แล้วจ้ะ

วันนี้ทานยำอะไรดีจ้าลูกค้าจ๋า โอ้ โห จ้า โอ้โ ฮ

ต้องบอกว่าเสียงแอร์ฮอสเตจชิดซ้ายครับ

ที่จังหวัดนครราชศรีมา
แล้วลีลาการคนยำหอยนี่แบบแหม

แม่ค้าคนนี้ชื่อว่านางสาวยุภากำลังเจริญ

หลังจากที่ปรากฏตามโซเชียลแล้วก็สื่อต่าง

เป็นเท่าตัวเลยจ้าลูกค้าจ๋า

เท่าไหร่อันนี้ใส่ไหมอันนั้นใส่ไหมปกติ ต่อมาเขาก็บอกว่าเอ๊ะเราควรจะมีกิมมิกอะไรให้กับร้านหรือเปล่า
ควรจะมีลูกเล่นอะไรในการดึงดูดลูกค้าไหมก็เลยหาวิธี
แล้วก็ได้ไอเดียว่าพูดจาเพราะขอบคุณลูกค้าทุกครั้งที่มาอุดหนุนดีกว่า
แรกเขาบอกเขาก็เขินนะรู้สึกเขินเหมือนกัน
แต่ต่อมาค่ะลูกค้าก็ชอบชื่นชมแล้วก็ขายดีขึ้นก็เลยยึดเอาเทคนิคนี้แหละ
หลังจากที่มีลูกค้าคนหนึ่งใช้โทรศัพท์มือถืออัดคลิปแล้วก็เอาไปลงในโลกโซเชียลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ยิ่งมีเสียงชื่นชมแล้วก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ครับ เราดีใจมากค่ะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณลูกค้านะคะ
ขอบคุณลูกค้าแล้วก็ขอบคุณพี่พี่แซคคนที่ช่วยแชร์โปรโมทร้านให้นะคะ
แม่ค้าขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยที่ช่วยโปรโมทร้านหอยของแม่ค้านะคะ
ให้ขายดีอย่างทุกวันนี้ สัญญาว่าจะไม่ลืมพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
ขอบคุณจริงดีใจมาก โอ้ยร้องไห้เลยอะ คือคนค้าขายอะคุณคือเอาจริง ๆ นะเขาบอกว่า

ยำที่ขายมีสองอย่างนี่ดิฉันโปรโมทร้านให้เขาเลยนะเนี่ย

ที่ขายมีสองอย่างคือยำหอยแครงแล้วก็ยำหอยนังรม
ำหอยแครงราคาอยู่ที่ชุดละ๗๐บาท
หอยนังรมราคาชุดละ๖๐บาท
ถ้าเพิ่มหอยนางรมเป็นสองกระปุกจะขายที่ชุดละหนึ่งร้อยบาท
ทุกวันนี้แม่ค้าบอกว่าลูกค้าแน่นร้านจ้า
ใครอยากกินยำอร่อยกับแม่ค้าผู้จาภัยร้อลองแวะไปชิมกันได้นะจ๊ะ
คือจะบอกว่าเวลาได้ยินอะไรแบบนี้เนี่ยอย่าว่าแต่ร้านขายยำเลย
ทุกร้านเอาไปใช้เหมือนกันได้หมดเลยนะ
ในฐานะแบบลูกค้าเราได้ยินเสียงเพราะแม่ค้าที่เป็นมิตรแบบนี้

ไปซื้อยำหอยแครงอะอะอะยำหอยนางรมด้วยก็ได้ มันก็จะมีความรู้สึกประทับใจ คือถ้าคุณผู้ชมเห็นคลิปคลิปก่อนหน้านี้ที่มีการแชร์ไปเขามีการ
มือขอโทษที่ลูกให้ลูกค้ารอ และแม่ค้าเนี่ยจะรีบยำให้เต็มที่ต้อง
ขอโทษที่ให้รอนานแบบนี้ด้วยอะ โอ้โหแบบใส่ใจลูกค้าเหลือเกิน คือแบบว่า
รอแค่ไหนก็รอได้ถ้าเกิดแม่ค้าเป็นแบบนี้

เซฟวันจังหวัดนครราชศรีมาสี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม อยาก